สามีคนนี้เมาแล้วภรรยาแก้เผ็ดเชิญชมครับ
โอ้ยพี่ผู้หญิง พี่ผู้หญิง หาซื้อยาก ค่ะ

เอา บะหลั่นดียี่ห้อหนึ่งนะหาซื้อยากตอนนี้ร้านไหนมีขายคนละขวดเท่านั้น
คือสามีนี่เป็นไงคือนอนนั่งเมาหมดแรงอยู่ตรงนั้นเหรอ?
เมาหมดสภาพโอ้โหนี่ครับลาดลงไปเลย
คลิปนี้มียอดวิวนะฮะสามล้านกว่าวิว

คือ คนโพสต์ก็คือภรรยาเอง อยู่นั่นแหละ
ลาดเองบรรยายเองนักเลงพอชอบดื่มดีนักอาบน้ำด้วยซะเลย

อ้าวไปซื้อทำไมไม่ต้องซื้อ
แล้วก็มีไอ้รูปสติ๊กเกอร์หัวเราะหัวเราะอะ
นะฮะนี่แหละครับแปลว่าอ๋อยังล้อเล่นและให้อภัยสามีเสมอน่ารักครับ
ทีมข่าวพูดคุยกับคุณสุดารัฐหรือคุณบีเป็นภรรยาเล่าอย่างอารมณ์ดีว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเธอโมโหจริง
เพราะสามีคือคุณสุเนธเนี่ยกลับมาจากดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน
มาถึงปั๊บยังจะขอขอเดิมอีกหน่อยได้ไหมเธอ
ทั้งที่สภาพตอนนั้นเต็มคาราเบลมาแล้วครับนี่ดูสีหน้าพี่เขา
ยังจะมาขอดื่มอีกโมโหเลยจัดให้ทั้งขวดเลยที่เหลือนี่นี่นี่นี่นี่
คุณสุเนธหรือว่าคุณแจ๊คสามีบ้างพี่เป็นไงบ้าง
เขาบอกโอ้โหเบิร์ตเอ้ยแสบไปหมดเลยแสบหน้าแสบตาไปหมด
โกรธด้วยนะแต่ไม่คิดจะเอาคืนพี่อย่าคิด
พี่อยากคิด เออเนี่ยฮะเช้าวันต่อมาทั้งคู่เอาคลิปมาเปิดดูด้วยกันก็ขำนะฮะ พี่มาอยู่ข้างหลัง
น่ารักคู่นี้นะยุให้ภรรยาเธอลงคลิปเลยลงคลิปเลย
ทั้งคู่รักกันมา ยี่สิบห้า ปีไม่เคยทะเลาะกันสักครั้งนะฮะ

เพิ่งกลับเพิ่งกลับไปกินจากบ้านบ้านเพื่อนมาเนี่ยค่ะ เมาเมาจนหน้าซีดเลย
แล้วเราก็บอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่ยอมหยุดนะ
แล้วเขาบอกว่าให้ไปหยิบเหล้าในห้องอีกเราก็เลยไปหยิบเหล้าในห้องมาเท
เพราะว่าโมโหมากเขาไม่ยอมหยุดเมาแบบมากเลยอะ
ตามหลักเขาเป็นคนเชื่อฟังอยู่แล้วไม่ค่อยทะเลาะกันไม่ค่อยทะเลาะกันเลย
มีครั้งเนี้ยแบบ โอ้แสบแสบหน้าแสบตาไปหมดแล้ว โกรธ ด้วยเมาด้วยครับ แสบ
แต่ไม่ได้เลยครับยืนตรงตัวไม่อยู่แล้ว
ก็ต้องลดลดหน่อยครับเชื่อเชื่อเมียจะได้ดีครับ

อะไรนะ เชื่อเมียแล้วจะได้ ดี ใช่ครับพี่แจ๊คพี่แจ๊คพูดถูก ค่ะ ค่ะ
แต่พี่บีพี่บีเสียดายหาซื้อยาก

ฟาดดิฟาดดิอื้อหื อ ค่ะ นี่ค่ะนะ
สามีนี่บางทีก็ต้องดึงสติกันหน่อยนะแบบนี้